ของการท่องเที่ยวก็ได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกัน
ใจไว้หน่อยใครอยากจะไปเที่ยวที่ไหนอดใจรอแป๊บนึงให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อน
แต่คุณผู้ชมไม่ต้องน้อยอกน้อยใจเสียใจไป
เราเองจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวได้เหมือนกันนะ

งานนี้จะเห็นแบบสามร้อยหกสิบองศาเลย

ที่เที่ยวทิพย์ยุคนี้เนี่ยมันต้องเรียกว่าสมจริงยิ่งใหญ่แบบนี้แหละค่ะ
และที่ที่จะพาไปนะคุณชนะคุณใบตอง
ก็คือที่พิพิธภัณฑ์เสมือนจริง

อุทยานการเรียนรู้สิรินทรนั่นเองค่ะ
และที่เรากำลังเห็นอยู่นี้นี่คือ

อาจจะเลี้ยวซ้ายหรือจะตรงหรือจะเลี้ยวขวา
ตรงไปเรื่อยดูนู่นดูนี่ดูนั่นเสร็จปั๊บเดินเข้าห้องน้ำก็ได้
เฮ้ยได้หมด คือ เข้าห้องน้ำที่บ้านได้แล้วออกมาดูใหม่ มีไหม เข้าห้องน้ำที่บ้านได้ โอเคได้
อย่างนั้นเลยเห็นไหมคุณผู้ชมแล้วให้ชมทั้งหมดเนี่ยสี่อาคารนะคะ
คือพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีไทยโบราณ ห้องไทยศึกษานิทัศน์และวัฒนธรรมอาเซียน
อุทยานผีเสื้อเฉลิมพระเกียรติและก็นี่ค่ะสวนพฤกษศาสตร์มทศ.
โอ้โหสวยทุกมุมมีทุกที่
ต้องถามท่านนี้ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีรชัยอาจหาร
ท่านเป็นรองอธิการฝ่ายรองอธิการบดีฝ่ายทรัพย์สินและวิสาหกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ
ท่านบอกว่าก่อนหน้าที่จะเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ศูนย์การเรียนรู้ส่วนต่างของที่แห่งนี้นะคะ
ก็จะมีเยาวชนมีผู้สนใจเดินทางมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว
แต่พอเกิดการระบาดของโควิดสิบเก้า
ทุกที่ยิ่งเป็นที่ที่มีคนเยอะเขาก็ต้องปิดอยู่แล้วถูกไหม
นักเรียนนักศึกษาก็ไม่ได้ไปชมกัน ก็ปิดกันแบบนี้ ก็ต้องงดไปก่อน
ก็เลยคิดจะทำเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ
ที่ทำให้ผู้คนที่อยู่ทั่วทุกพื้นที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม
แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงติดเชื้อด้วยที่สำคัญนะไม่ต้องเสียสตางค์สักบาทเลย

ถูกต้องแล้วเพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ต
จะเข้าผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้เข้าผ่านมือถือก็ได้
เพราะฉะนั้นคุณจำชื่อนี้ไว้ถ่ายรูปไว้ก็ได้ค่ะ
มทศก็ย่อมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนั่นเอง

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนวัตกรรมนะ
ในการที่เราจะได้ไปท่องเที่ยวเรียนรู้ในยุคโควิดแบบนี้
ไม่จริงไม่ได้ก็ดูแบบนี้ไปก่อน
แล้วพอมีโอกาสไปจริงเราจะคุ้นเคยแล้ว
ไปจะเดินเหมือนอยู่บ้านเลยอะชินชิน
เขาบอกว่าไปเที่ยวทิพย์แบบไม่ทิพย์
ได้ดูแบบไม่ทิพย์แต่เหมือนได้ไปเที่ยวแบบจริงเลย